ก่อนหน้านี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจค้นคาราโอเกะที่ภูเรือจังหวัดเลย
แล้วก็พบว่ามีการค้ามนุษย์นะคะปรากฏว่าจับผู้ต้องหาได้หกคน
แล้วก็ไปเจอสวยที่จ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่รัฐ
ทำให้ตอนนี้ค่ะต้องมีการขึ้นบัญชีขึ้นมา
ว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้ามนุษย์บ้าง
คือยืนยันว่าจะมีการเอาผิดทั้งทางวินัยทั้งทางคดีอาญาอย่างเด็ดขาดค่ะ
กรมสอบสวนคดีพิเศษในการประชุม
คณะอนุกรรมการติดตามการดำเนินการทางวิ
และดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐ
ไม่ให้เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์

เพื่อหาแนวทางควบคุมเจ้าหน้าที่รัฐ
ไม่ให้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์

รวมทั้งการดำเนินคดีเอาผิดทั้งคดีอาญา

หลังจากนี้นะคะจะมีการสร้างระบบฐานข้อมูลกลางของคนทำผิด
เพื่อลดขั้นตอนการทำงานและเพื่อความถูกต้องของข้อมูล
ที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่รัฐถูกดำเนินคดีไปแล้วเกือบ ห้าสิบ คนค่ะ
คณะอนุกรรมการได้ติดตามข้อมูลจากทุกหน่วยงานนะครับ
ได้รวมเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน
เนี่ยนะครับ สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มีเพิ่มในปี หกสิบ นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยอีกประมาณ ห้า รายอยู่ระหว่างการดำเนินการ
รวมแล้วน่าจะขึ้นถึงประมาณห้าสิบลายนะครับ
ส่วนที่เข้าไปเกี่ยวข้องมีสองประเด็น
เป็นหนึ่งที่หนึ่งก็คือว่าเป็นเจ้าของสถานประกอบการนะครับ
แล้วก็เป็นสถานประกอบการนั้นนะครับกระทำความผิดในฐานค้ามนุษย์โดยตรง
ประเด็นที่สองก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับไปเรียกรับผลประโยชน์ในสถานประกอบการแล้วเราไปเจอบัญชี
แล้วเราขยายผลนะครับว่า รายชื่อที่ปรากฏนั้นคือใครนะฮะเราก็ดำเนินการ
ร้านคาราโอเกะค้ามนุษย์ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยมีผู้ต้องหารวมหกคน
แล้วก็ไปเจอหลักฐานบัญชีสวยที่จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่รัฐปปทบอกว่าได้รับไต่สวนข้อที่จริงเรื่องนี้แล้วนะคะ
โดยร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีเจ้าหน้าที่ สาม คน ซึ่งมีหลักฐานว่าไปเกี่ยวข้องชัดเจนเลยค่ะ
ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ